ท่านผู้ชมครับไปดูวินาทีชีวิตของเด็กชายวัยสามขวบคนหนึ่ง
ค่ะนะน้องเนี่ยบ้านอยู่แถวดอนเมืองที่บ้านจะมีรถเก๋งคันเก่าเก่า
จอดทิ้งไว้คันหนึ่ง คือเด็กเนี่ยจะเข้าไปเล่นที่รถเป็นประจำอยู่ทุกวัน
นะก็เป็นที่เล่นของเขาอะแต่วันนี้ไม่รู้ยังไงนะฮะพอ
เข้าไปเล่นในรถประตงประตูปิดหมดปุ๊บทีนี้มันเปิดไม่ออกค่ะ
เด็กอาจจะเปิดจากข้างในไม่ได้หรือยังไรด้วยแต่ว่าข้างนอกเนี่ยก็เปิดไม่ได้
คือมันเปิดไม่ได้เลยติดค้างอยู่สามชั่วโมงนะฮะ ค่ะ
กู้ภัยมาช่วยเนี่ยพยายามเปิดก็เปิดไม่ได้สุดท้ายต้องทุบกระจกนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะออกมาได้แล้วค่ะ
เหงื่อซกเลยสามชั่วโมงอะติดอยู่ในเนี้ย
คืองัดกันแล้วแงะกันแล้วสุดท้ายเนี่ยต้องแงะกระจกเอากระจกออกมานะครับ

ออกมาบ้านหลังนี้เป็นบ้านเช่านะครับอยู่ในซอยสรณคมสิบหกในเขตดอนเมืองกรุงเทพ
เด็กชายวัยสามขวบคนนี้ติดอยู่สามชั่วโมงกว่า
กู้ภัยมาถึงใช้เวลาสิบห้านาทีในการนำตัวออกมานะครับ
ประเมินทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ต้องพังกระจกต้องงัดออกมาแบบนี้นะครับ
คุณพ่อของน้องบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเช่า ค่ะ
รถเก๋งคันนี้เป็นรถของเจ้าของบ้านเช่าเขาไม่ได้ใช้งานก็จอดทิ้งเอาไว้แบบนี้
ปกติลูกชายก็จะมาเล่นแถวรถเนี่ยทุกวันอืมอ่า
เข้านอกออกไหนก็เล่นอยู่ในรถนี่แหละนะครับแต่วันนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
พอลูกชายเข้าไปแล้วเนี่ยคือประตูมันเปิดไม่ได้
อย่าว่าแต่ลูกชายเปิดออกมาไม่ได้เลยข้างนอกเนี่ยก็เปิดประตูรถไม่ได้นะ
ต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยฮะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเพิ่งขึ้นรูนี่แหละ

แล้วตอนที่เด็กเข้าไปเนี่ยรู้ไหมว่าเข้าไปในเข้าไปในรถ
ไม่ได้รู้ครับไม่ได้รู้ ผมอยู่ในบ้าน
ปกติเล่นกันอย่างนี้บ่อยไหมมันเล่นกันทุกวันเลย
กันทุกวันใช่ครับแต่ว่าเข้าไปตอนเข้าไปไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้เลย แล้วเรารู้ได้ไงว่าเด็กอยู่ข้างใน
ก็เด็กก็บอก อืมอยู่ข้างในแล้วเปิดไม่ได้ ใช่ครับ
แต่นี่นี่นี่คือรถของของที่บ้านใช่ไหมครับใช่ครับอ๋อ
กุญแจมันหายไปหมดแล้ว กุญแจหายหมดแล้ว ครับ
อันนี้ใช้งานอยู่ไหม ไม่ได้ใช้แล้ว ไม่ไม่ได้ใช้ครับ ไม่ได้ใช้ครับ
แต่โดยปกติเด็กมันเปิดเข้าเปิดออกเล่นกันบ่อยไหม อืม ใช่ครับ
แต่วันนี้คือไม่รู้ว่าไงคือเขาออกมาแล้วเข้าไปแล้วออกไม่ได้ ครับผม
คือทางกู้ภัยที่มาก็พยายามช่วยทุกอย่างฮะค่ะ
เนี่ยทีแรกเนี่ยเปิดยังไงก็เปิดไม่ได้เนี่ยตอนนี้เนี่ยคือเอาเด็กออกมาแล้วนะ
ยังเปิดประตูไม่ได้เลยอะค่ะ ใช่เปิดจากข้างในก็เปิดออกไม่ได้
ไม่รู้ว่าถึงเวลาแบบจังหวะมันล็อกเลิกอะไรปึ๊กขึ้นไปพอดีหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วด้วยความที่เป็นรถที่เขาจอดทิ้งไว้แบบไม่ได้ใช้งานแล้วอะครับ
นี่ค่ะคือกู้ภัยบอกว่าต้องประเมินแล้วเนี่ยคือมองจากตอนแรกที่ยังเอาเด็กออกมาไม่ได้เนี่ย
เห็นเด็กอยู่ข้างในเนี่ยแบบโอ้โหเหงื่อท่วมตัวแบบคือถ้าทิ้งไว้อีกนิดนึงเนี่ยสงสัยจะแย่แน่
ยังดีที่จอดรถอยู่ในที่ร่มนะคะ
ไม่ได้ไปจอดกลางแจ้งแดดร้อนอะไรแบบนี้
โอ้โหไม่รู้ป่านนี้จะเป็นยังไง อืม
ที่สำคัญก็คือคุณพ่อบอกว่าตอนที่ลูกชายเข้าไปตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
โอ้โห มารู้อีกทีก็เสียงปุกปักปุกปักลูกอยู่ในรถแล้วก็ออกมาไม่ได้เนี่ย

พ่อบอกว่าตอนนี้บอกลูกชายแล้ว
บอกไม่ต้องมาเล่นแล้วนะรถแถวนี้ตรงนี้ไม่ต้องแล้ว
ก็อันตรายจริงเด็กออกมาเหงื่อโชคเลยเนอะ

เผื่อมีใครหลงเข้าไปติดข้างในอีก